ช่วงนี้มีคลิปมาให้ชมกันเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับคนทำงานในโรงงานต่างๆนะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าเหตุการณ์มันแค่เสี้ยววินาที
มันสามารถเอาชีวิตคุณไปได้ ไปดูคลิปภาพเลยครับ ใช่ค่ะ
เคลื่อนย้ายม้วนเหล็กขนาดใหญ่อยู่จัดระเบียบวางตรงนั้นตรงนี้
อันนี้คือโรงงานเหล็กม้วนและนี่ฮะเห็นไหมครับ
จู่เนี่ยไอ้ม้วนเหล็กที่อยู่ข้างมันล้มลงมาทับนะฮะทับขาเขาไปเลยครับ
นี่คือโรงงานเหล็กม้วนที่ถนนหลังวัดหนำแดงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คนงานกำลังใช้รอกไฟฟ้ายกเหล็กม้วนขนาดใหญ่อยู่เคลื่อนย้ายอยู่ไปเรียงกันที่บริเวณประตูทางเข้าโกดัง
แล้วก็จัดระเบียบอยู่แต่จู่ม้วนเหล็กที่มันอยู่ข้างมันล้มลงไปทับขาถึงเอวเลยครับ
ระหว่างนั้นเพื่อนคนงานเห็นพอดีรีบตะโกนให้คนไปช่วย
ใช้รอกไฟฟ้ายกม้วนเหล็กขึ้นแล้วเคลื่อนย้ายออกนะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิงหาคม
กู้ภัยเข้ามาประถมพยาบาลก่อนนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลขาหักทั้งสองข้างเลยครับ
แล้วก็ช้ำในอย่างหนักมากเพราะว่าเหล็กมันหนักนั้นน้ำหนักสักสามตันได้
อาการนินตอนนี้เนี่ยโอ้โหยังไม่พ้นขีดอันตรายเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเขาเรียกว่า
ยกระดับของพื้นปูนพอดีแล้วมันทับเหมือนแบบกดลงไปสามตันกับขาคน
โอ้โหมันคงแบบช้ำเหลือเกินนะฮะ
ค่ะตรวจสอบอุปกรณ์สำหรับเจ้าของโรงงานนะคะ